กลับมาไทยรัฐทันข่าวคุณผู้ชมคะอยู่กับคิงกับขวัญนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะหนุ่มเมียนมาโมโห
เพื่อนข้างห้องนะคะคือเขาเป็นรบพอก็สูงอายุแล้วแหละหกสิบกว่า
ไปเตือนบอกเออเคาะอะไรไม่รู้เสียงดัง
หลังจากนั้นลูกปืนมาเลยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นี่นะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุก็รู้ว่ามีคนถูกยิงมีคนได้รับบาดเจ็บ
อยู่ที่ซอยหมอบางถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลนะคะ
ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ตรงบริเวณนี้นะคะที่เกิดเหตุมันเป็นห้องเช่า
ตรงชั้นสองเนี่ยห้องที่เก้าไปพบกับตัวผู้บาดเจ็บคือนายวัญชัยพึ่งคราม
สภาพเขาถูกยิงที่หน้าอกนะคะคุณผู้ชม
หน้าอกขวาหนึ่งนัดแผลฉีกยาวประมาณห้าเซน
ก็เร่งทำการประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เขายังพอพูดจานเล่าให้ฟังได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตัวผู้บาดเจ็บในวันชัยบอกแบบนี้ว่า
วันเกิดเหตุผมมาเพิ่งกลับมาจากทำงาน
ผมเห็นนายจอเลชาวเมียนมาก็อยู่ในที่พักเดียวกันนั่นแหละ
เคาะอะไรก็ไม่รู้เสียงดังเหลือเกิน

เพื่อนข้างห้องแถวนั้นก็ไปบอกให้หนุ่มเมียนมาคนนี้เบาเหมือนกัน
แล้วตอนนั้นเขาอยู่ในห้องของเขานี่แหละ
เอ้าลูกปืนมาจากไหนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดค่ะ
แล้วลุงเคยไปเตือนเองไหม ไม่เคย
พี่เบาๆหน่อยผมนอน บ้านทุกห้องเขาบอกว่าเราบอกเนี่ยมันไม่เที่ยวมันเมามันอาละวาด อ๋อเมา

ถึงอยู่นะครั้งสอง

ผมไม่เคยไปเข้าผมโทร

เจ้าของห้องเช่าให้ไปเตือนให้หน่อย

พูดลอยไปว่าพี่เบาหน่อยแค่นั้นแหละ
พูดลอยไปหรอผมอยู่ห้องพูดลอย

จริงมันมีกระจกบานเกร็ดแตกหนึ่งบาน
แล้วในห้องยังไปเจอหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งนัดขนาด

ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดสักหน่อย
ว่าตัวคุณก่อเหตุหายไปไหนแล้ว
พอไปดูกล้องค่ะก็เห็นนายจอเลเนี่ย
พักอยู่ที่ห้องที่หกชั้นเดียวกับคนเจ็บนั่นแหละ
นี่คุณผู้ชมดูนะเดินถือปืนท่งมาอย่างนี้
แล้วก็มีมีดด้วยนะวนเวียนด่าทอนายวัญชัย
อยู่หน้าห้องเนี่ยอยู่อย่างนั้นอยู่หลายรอบอะค่ะแล้วเขาก็อ้า
เล็งปืนละเล็งปืนเข้าไปที่กระจกบานเกล็ดยิงแล้ว
ยิงแล้ว หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหนีออกไปนะคะ
มุ่งหน้าไปเข้าซอยวัดแหลมฟ้าผ่าไปที่บางขุนเทียนล่ะค่ะ
ตำรวจก็ไปตามจับกุมได้นะที่ถนนเลียบคลองสรรพสามิต
ก่อนถึงแยกสาราแดงตอนไปจับเขาได้โอ้โหยังมืนเมาอยู่เลย
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวมาที่สพพระสมุทรเจดี
แล้วก็มีของกลางอาวุธมีดยาวหัวตัดหนึ่งเล่มไขควงหนึ่งอัน
แล้วก็รถที่เขาใช้หลบหนีนั่นแหละค่ะอันนี้เนี่ยตอนควบคุมได้ก็สภาพอย่างนี้
แล้วก็เมาอะค่ะเออช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสอบปากคำเขาแล้วนะคะ
เขาให้การแบบนี้ว่าเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปรับซื้อของเก่ามา
ซ่อมเพื่อเอาไปขายต่ออีกทีก็อยู่ห้องเช่าตรงนี้มา สามสี่ ปีแล้วนะ
เขาบอกเขามีปัญหากับนายวัญชัยคนนี้แหละที่เขาไปยิงอะ
เขาบอกก็มาต่อว่าผมว่าผมทำเสียงดังก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ติดใจที่เครื่องมือของเขาเนี่ยเอาจริงจริงผมไม่ได้โกรธนะ
มาเตือนผมอะว่าผมเสียงดังแต่มันมีของผมหายไป อืม
เออเครื่องมือผมมันวางอยู่หน้าห้องมันหายไปสงสัย
สงสัยนายวัญชัยก็เลยไปถามแต่นายวัญชัยไม่ยอมเปิดประตูออกมาพูดคุยด้วย
ผมก็โมโหดิก็เลยไปหยิบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่ซื้อมา
กระบอกละสามร้อยบาทสองกระบอกและพกมีดไปด้วยสองเล่ม
ยิงเข้าไปเลยสองนัดนัดแรกเขาบอกเขายิงไปที่ลูกบิดประตู
นัดที่สองเอาอาวุธปืนทุบกระจกบานเกล็ดหน้าต่าง
หน้าห้องตัวคนเจ็บนั่นแหละแล้วยื่นมือเข้าไปยิงในห้อง
เขาไม่เห็นหรอกนะว่าตัวคนเจ็บอยู่ตรงไหนเออแต่ก็ยิงเข้าไปแล้ว

ผมได้มาก็ผมก็ไปหยิบมาจากห้องแล้วก็ผมเขาก็อยู่ในห้องนี่แหละเขาเปิดไฟอยู่ผมก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโมโห ผมเมาด้วยเมื่อคืนผมโมโหผมตั้งสติไม่ทันผมก็เคาะประตูผมเรียกมันออกมา
แล้วผมก็ยิงใส่ลูกบิดนัดหนึ่งครับผม แล้วก็อีกนัดหนึ่ง
แล้วผมนี่เสร็จผมก็มองอะไรไม่เห็นผมยิงใส่กระจกเลย

ครับผมผมก็อยากจะขอโทษผมก็ไม่ได้ตั้งไม่ตั้งใจมันโมโหครับผมเพราะ
ผมว่างานผมก็คาราคาซังผมอย่างอื่น
ผมไม่นั่นเลยวันผมก็ทำแต่งาน อืมผมโมโห

มันน่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ตัวเขาเองเขาบอกเขาซื้ออาวุธปืนมากระบอก

เป็นไปได้จริงเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปตามต่อนะคะ
ว่าใครขายอาวุธปืนให้เขาแล้วมันถูกต้องหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องตามเรื่องนี้ต่อแต่ทีนี้คือแน่นอนแหละ

แจ้งข้อหาเรื่องของการมีอาวุธปืนนะคะ
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปพยายามฆ่าในข้อหาหนักด้วยอีกต่างหาก
ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องไปตรวจอีกว่า
เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายหรือเปล่าด้วยนะคะ

เมาแล้วก่อเหตุส่วนเหตุการณ์นี้ยังไม่ทันได้เมาเลย